พาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับโอ้โหบอกเลยว่าวิจิตรงดงามตระการตาเป็นอย่างมาก
ที่วัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงรายครับ
ที่นั่นเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสถาน
ศาสนสถานท่องเที่ยวสำคัญ
ที่วัดร่องเสือเต้นนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่กำลังพูดถึงอย่างมาก
เรื่องของเอกลักษณ์ความคิดสร้างสรรค์และความสวยงาม
โดยเฉพาะวิหารนะน้องใบตองนะโทนสีเนี่ยเป็นสีน้ำเงินฟ้า
ตัดกับสีทองเพิ่มความโดดเด่นเข้าไปอีก
แล้วก็เป็นศิลปะแนวพุทธศิลป์ร่วมสมัยแฝงด้วยธรรมะของพุทธองค์นะครับ
แสดงถึงการชักนำชาวพุทธให้หันกลับมาเข้าวัด
แล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นจากฝีมือของศิลปินท่านนี้
เป็นศิลปินท้องถิ่นชาวเชียงรายนายพุทธากาบแก้ว
รู้จักกันดีในชื่อของสล่านก
เคยทำงานสร้างวัดร่องขุนด้วยกันเมื่อหลายปีก่อน
นายพุทธาเล่าว่าศิลปะที่ใช้ก่อสร้างวัดร่องเสือเต้นเนี่ย
เป็นศิลปะประยุกต์ซึ่งได้ศึกษาร่ำเรียนมาตั้งแต่อยู่กับอาจารย์เฉลิมชัยนู่นแหละ
แต่ที่นี่เขาดัดแปลงมาเป็นการใช้สีน้ำเงินฟ้าแทน
เพื่อให้เป็นอีกจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนั่นเองครับ
ส่วนด้านหน้าพระวิหารพาไปดูกันหน่อย
มีพญานาคสองตัวครับอยู่คู่กัน
เป็นศิลปะที่นำรูปแบบของผลงานของอาจารย์ถวันมาร่วมด้วย

แล้วก็มีความโค้งงอสวยงามมีความแหลมคม
พญานาคที่นี่จึงดูมีความสวยงามพริ้วไหวและน่าเกรงขามไปในตัวนะฮะ
และนี่คือบรรยากาศด้านในดูสีสิครับ
เป็นไงสวยงามจริง
ส่วนภายในตัววิหารอย่างที่ผมบอกเลยครับมีภาพจิตกรรมฝาผนังที่เกี่ยวข้องกับ พุทธประวัติต่าง
สายเส้นของตัวภาพนั้นจะมีความอ่อนช้อยสวยงามตามแบบฉบับของคนวาดนั่นเอง
โอ้โหเห็นแล้วแบบนี้เนี่ยควรที่จะต้องไปกันนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
ใช่ค่ะได้ไปเรียนรู้เรื่องราวทางพุทธประวัติแล้วก็เรื่องของสถาปัตยกรรมต่างด้วยที่มีความวิจิตรสวยงามมากนะคะ
เห็นแล้วเนี่ยแหมอยากจะไปเที่ยวจริงเชียงรายก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะ
ยิ่งไปในช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมแนะนำเลยไปแล้วเนี่ยก็โอ้โหได้ไปเจอกับวัดไปเข้าวัดแล้วก็ดูความสวย
ได้เย็นใจนอกจากเย็นกายแล้วใจเราก็เย็นลงด้วย